เนื่องจากวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวไทยนะคะ
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในฐานะพุทธมามกะที่ทรงปฏิบัติศาสนพิธีมาอย่างสม่ำเสมอค่ะ
โดยเฉพาะวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเถรานุเถระ
ได้แสดงพระธรรมเทศนาถวายในโอกาสสำคัญนี้นะคะ
ซึ่งให้แสดงให้เห็นถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามด้านศาสนา
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานนะคะ
วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นหนึ่งในพระอารามหลวงที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และทรงสดับพระธรรมเทศนาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เพราะครั้งที่สำคัญนั้นก็คือครั้งที่เสด็จมาทรงสดับพระธรรมเทศนา
เสด็จมา สดับพระธรรมเทศนา
ทรงยกฉัตร ยกฉัตรถวาย หลวงพ่อทองคำสุโขทัยไตรมิตรเป็นฉัตร
ฉัตร ทองคำแบบแบบ สีเป็นทองคำ ห้าชั้น
ถวายหลวงพ่อ พระ หลวงพ่อทองคำสุโขทัยแต่เม็ดหลวงพ่อพระพุทธ
พระมหาสุวรรณปฏิมากรเนี่ย ถวายพระองค์ท่าน
สมเด็จพระพุทธาจารย์รูปที่ ยี่สิบสาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามองค์ปัจจุบัน เป็นพระเถรานุเถระ
ที่เคยแสดงพระธรรมเทศนาถวาย เนื่องในวันธรรมสวนะ หรือวันพระ
กล่าวถึงพระราชจริยวัตรอันงดงาม
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งทรงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชน
ที่แสดงวันนั้นคือ มันเป็น พระพุทธภาษิตที่เกี่ยวกับ
การสร้างเสน่ห์มหานิยมนะ เป็นการสร้างเสน่ห์มหานิยม
แล้วก็พระองค์ท่านก็ ทรงเป็นเสน่ห์มหานิยม
ให้เกิดขึ้นแก่พระองค์ท่านจริงๆเพราะว่า
ปรากฏว่าพระองค์ท่านนั้น ได้ทรง
ประกอบกรณียกิจที่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก
ประกาศยกย่องเชิดชูหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานั้น
ว่าเป็นหลักธรรมที่สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกอย่างถาวรได้
และได้ชื่อว่าเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่
วัฒนธรรมจารีตประเพณี ที่ดีของไทยเราในการที่
พุทธศาสนิกชนนั้นต้องเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่
เป็นการ อนุรักษ์ วัฒนธรรมจารีตประเพณีที่ดีอย่างนี้เอาให้คงปรากฏอยู่แก่ชาวโลก
ฉัตรทองห้าชั้นที่ทรงยกขึ้นกางกั้นเหนือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำ
ณ พระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วัดไตรมิตรวิทยารามแห่งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องยืนยันถึงพระราชกรณียกิจ
ด้านการศาสนานานับประการที่ทรงปฏิบัติด้วยพระราชศรัทธา
บวรพระพุทธศาสนาอย่างเต็มพระราชหฤทัย หากแต่ปรากฏเป็นที่สรรเสริญ
ในฐานะทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของพุทธมามกะให้ถวยราชได้เจริญรอยตาม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน